ศรีสะเกดครับศรีสะเกดก็โดนโนรู เข้าไปฝนตกหนักตลอดทั้งวัน ค่ะ เออ
น้ำท้นตะหลิ่งจากลำห้วยสำรานเข้าบ้านเรือประชาชนในเขตเทศบาล
เมืองลมแรงนะฮะฝนก็ตก
พัดต้นไม้ใหญ่ทับรถกระบะแรงไม่ แรงอะเอา สิ โอ้ย แรง มากอะ
ศรีสะเกษเมื่อวานนี้ได้รับผลกระทบจากโนรูเหมือนกันนะครับฝนตกตั้งแต่เช้ายาวไปตลอดทั้งวัน
บางช่วงเกิดกระแสลมแรงนะครับส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นหลายจุด
รถชนก็ชนกันเสาก็ล้มป้ายก็หักรายงานข่าวบอกต้นไม้หักโค่นขวางถนนหลายแห่ง
ช่วงใกล้ค่ำนะครับตำรวจสภห้วยทับทันได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถกระบะถูกต้นไม้โค่น
ล้มทับถนนสายห้วยทับทันปรางกูใกล้กับห้วยยางในอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ
ก็ไปตรวจสอบกันนี่ฮะเนี่ยนี่ไงที่ผมบอกนี่ไงคนเป็นอะไรไหมเนี่ย
ทำให้รถคันอื่นไปไปไหนไม่ได้แหละพอไปตรวจสอบคุณผู้ชมครับ
ต้องขอแสดงความเสียใจพบร่างผู้เสียชีวิต
คือนายบัวสอนพิมดาอายุห้าสิบเอ็ดปีท่านนั่งอยู่ที่เบาะหน้าเอาออกไม่ได้ครับนะครับ
ร่างท่านติดอยู่กับซากรถต้องใช้เครื่องตัดถ่างเอามานะครับ
แล้วเอาร่างของท่านออกมาชันสูตรนอกจากนี้ยังมีคนในรถได้รับบาดเจ็บอีกสองคนนะครับ
ส่วนคนขับรถนั้นไม่ได้รับบาดเจ็บครับ สถานการณ์ในตัวเมืองศรีสะเกษคุณผู้ชมครับ
น้ำจากลำห้วยสำราญมันเอ่อล้นท่วมถนนนะครับบ้านเรือนประชาชนนะครับ
ประชาชนสิบชุมชนในเขตเทศบาลเมืองในตอนนี้อพยพไปอยู่ที่จุดพักพิงทางเทศบาลจัดเตรียมไว้ให้อย่างปลอดภัยแล้ว
นี่คือสถานการณ์ที่ศรีสะเกษครับโดนโนรูเข้าไปเหมือนกัน
นี่พอพี่เบิร์ตพูดถึงศรีสะเกษคุณผู้ชมศรีสะเกษส่งมาเลยอะกันทรลักษณ์ศรีสะเกษตกมาสองคืนหนึ่งวันตกมาแบบไม่ขาดสาย
อีกคนนึงบอกว่าที่อำเภอศรีรัตนะตกยังไม่หยุดแล้วก็บางพื้นที่ท่วมแล้วด้วย